เหตุการณ์เมาแล้วขับนะคะแล้วก็ไปชนคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตค่ะ
ก็ปรากฏว่าเขาไปตรวจแอลกอฮอล์ของคนที่ขับรถชนเนี่ยนะคะ
สูงเกือบสามร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ
แล้วก็คนคนนี้เพิ่งจะสมัครเป็นสมาชิกของพรรคก้าวไกล
ก็ปรากฏว่าพอญาติมาเห็นสภาพของผู้เสียชีวิตถึงกับเก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่
ค่ะ จับผมเลยพี่
อ่า
เราเห็นสวมเสื้อมีเครื่องหมายของพักก้าวไกล
เพราะว่าในนัฐกรคนขับรถกระบะที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เพิ่งจะสมัครเป็นสมาชิกพักเก้าไกลเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วเนี่ยเป็นจังหวะที่ญาติแล้วก็เพื่อนของผู้ตายเข้ามาถึงเขาก็ไม่พอใจ
นะคะว่าเห็นสภาพแล้วเนี่ยเขาก็จะทำร้ายร่างกายนายนัฐกรนะคะเนี่ยค่ะ
ก็โดนเข้าไปสองครั้งจนคิ้วแตกนะคะโดนน่าจะโดนชกนะคะ
ตำรวจต้องรีบมาแยกออกจากกัน
นี่คือเหตุการณ์ช่วงตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมาตรงปากซอยแบริ่งแปดที่สมุทรปราการค่ะ
เลี้ยวขอทางเพื่อจะเลี้ยวเข้าซอยแล้วแต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีมาทางตรง
เบรกให้ก็เลยเกิดการพุ่งชนกันเต็มแรง
รับว่าเห็นรถมอเตอร์ไซค์แต่เขาเปิดไฟเลี้ยวขอทางแล้ว
ทีนี้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่อยู่ตรงจุดนี้
เขาก็ถามว่าดื่มมาหรือเปล่าดื่มแล้วมาหรือเปล่า
แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบจากนายนัฐกรค่ะ

ตบไฟเลี้ยวมาแล้ว รถทางตรงวิ่ง อ่าฮะ

อืม ก็ไม่รู้ผมก็คือขอขอเข้า
แล้วเขาไม่รู้เขาวิ่งชนรถผมเลยครับ

ไซค์เขามาทางตรงหรือเข้าจากซอยครับ ทางตรงเลยครับ อ๋อเขามาทางตรงป๋าเลี้ยวเข้าซอย วิ่งวิ่งคือวิ่ง
เร็ว ป๋าเห็นไหมตอนนั้นเห็นมอไซค์ไหม เห็นเนอะ เห็นครับ ผมผมขอขอขอเข้าแล้ว ตกไฟไฟเลี้ยวแล้ว อ๋อครับ
เขาวิ่งเร็วครับ
ประสานงากันเลยว่างั้น เรียบร้อย ครับป๋าดื่มมาไหม เนี่ยตอนที่

มีคนบอกได้กลิ่นแอลกอฮอลโชยมา
ตำรวจก็ตรวจแอลกอฮอล์นะคะ สองร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ
เนี่ยค่ะตำรวจก็ต้องตรวจค่ะนะคะ
ก็แจ้งข้อหาหนักนะคะก็คือเมาสุราแล้วขับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและทรัพย์สินเสียหาย
นี่แหละครับโอ้โห สองแปดเจ็ด เนี่ยค่ะ

ก็นำตัวฝากขังสารสมุทรประการแล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาหลักฐานชัดนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวเนี่ยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นภาพนะคะรถกระบะคันนี้กำลังจะเลี้ยวขวาเข้าซอยก็หยุดรอให้รถเก๋งทางตรงผ่านไปคันหนึ่ง
แล้วกระบะก็ออกตัวเลี้ยวเข้าซอยซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันเดี๋ยวคุณผู้ชมดูมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะมาทางตรงแล้วก็เนี่ยค่ะประสานงากันพอดีนะคะ
ยังไม่ได้พูดคุยอะไรกันกับคนขับรถกระบะ

พ่อที่ฝันไว้ว่าจะให้ลูกชาย

จากการเมาแล้วขับนี่แหละค่ะ ครับ ไม่ได้คุยครับเพราะเขาตำรวจ ไม่มีญาติมาเลย ไม่มีญาติมาเลยตำรวจเขาจับติดคุกอยู่ครับ ก็อยากให้เขารับ
ผิดชอบอะพี่ คือว่า เพราะว่าเขาขับรถอย่างนี้มันไม่ไหวอะ ใช้ไม่ได้
เพราะว่าเมาแล้วมาขับนี้มันทำให้คนอื่นเขา เดือดร้อน ให้เขาเนี่ยถ้าถ้า ดูแลกิจการที่บ้าน
ซื้ออีกหลังหนึ่งเนี่ยผมจะให้เขาออกจากงานแล้วครับ ใช่ให้ไปดูแลกิจการที่โน่นครับ ให้ไปดูแลกิจการ เพราะว่า ทุกอย่างที่วาดไว้พังหมดเลย